ของการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยนะคะ
จริงเรื่องของอธิบดีกรมอุทยานนี่ก็คุยกันต่อเนื่องแบบข้ามปีเหมือนกันนะ
แล้วล่าสุดเนี่ยทางรักษาการอธิบดีเปิดโอกาสให้ข้าราชการนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบจากการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม

ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊ค

ช่วงนี้เรื่องเยอะข่าวเยอะคดีเยอะ
ฉะนั้นพอคดีเยอะเรื่องใหญ่เยอะ
เรื่องไหนที่มันเกิดก่อนมันก็ค่อยจางหายไป
จางไปจนกระทั่งคนรู้สึกเป็นห่วงว่า
เอ๊ะ คดีมันจะไปถึงไหน มันจะพลิกล็อกไหม
มันจะไปเป็นอย่างที่เราคาดคิดกันไหม
เรื่องในกรมอุทยาน เรื่องของคดีนั่นก็ว่าไป
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า
ผลจากการโยกย้ายแต่งตั้งของอดีตอธิบดีคนเก่า
มันส่งผลให้เกิดความเสียหายมากมาย
อย่างที่บอกเอาคนอยู่ทะเลไปดูงานภูเขา
เอาคนที่เคยอยู่ภูเขาไปดูทะเลไปดูเกาะผิดฝาผิดตัว
อันนี้ก็เป็นไปตาม ความไม่ปกติในเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
จนกระทั่ง อธิบดีคนใหม่มารักษาการ
คุณอัตภพลเจริญชันษา มีการโยกย้าย
ใหม่อีกรอบนึง อันนี้มันจะถูกฝาถูกตัวไหม
ผลมันจะเป็นยังไง คนที่เฝ้ามองเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
อดีตอธิบดีกรมอุทยาน อดีตคนที่มาก่อตั้งพรรครักผืนป่าแห่งประเทศไทย
และเป็นสอสออยู่ทุกวันนี้คือคุณดำรงพิเดช
เขามอนิเตอร์มาตลอดเราก็ต้องไปคุยกับเขาหน่อย
ท่านจะได้รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงสวัสดีครับคุณดำรงครับ

ครับเอาทีละเรื่องได้แอบมองมองเข้าไปในกรมอุทยาน
ตอนนี้เข้าที่หรือยังเข้าที่หรือยัง
คือที่ผมดูติดตามดูแล้วดูรายชื่อนะฮะที่เขามาเป็นหัวหน้าใหม่เนี่ย
ผมว่าเด็กส่วนใหญ่เด็กดีทั้งนั้นแหละ นะฮะสมัยผมบางคนเนี่ยอย่างพีพีเนี่ย
เป็นผู้หญิงเนี่ยสมัยผมเป็นอธิบดีเขาเป็นผู้ช่วยรีนาศ
แล้วเด็กคนนี้ก็อยู่ทางทะเลมาตลอดดำน้ำเป็นอะไรเป็นภาษาอังกฤษดี
แล้วก็เป็นหัวหน้าซีมิลันตอนนี้เขาหมุนมาเป็นหัวหน้าพีพีผมว่าเรื่องดีนะ
ใช่ ครับ

แล้วก็ที่ผมดูตอนนี้ก็มีมายื่นประมาณสี่สิบห้าคนที่มายื่นขอความเป็นธรรมนะ
และกรมเนี่ยเขาก็ตั้งรองอธิบดีรุ่งนภาเนี่ย

เพื่อพิจารณาคนต่างเนี่ย
แต่ประวัติแต่ละคนที่เข้าไปทำงานเป็นยังไง

คดีเกี่ยวกับเรื่องการทุจริต

อุทยานบางแห่งเนี่ยรายได้เยอะ

ตัวปลอมก็มีไม่ต้องซื้อตัวก็มี

ไม่รู้ว่ารายได้ที่แท้จริงมันเป็นยังไง
เงินมันลั่วไหลไปถึงไหน
ลักษณะนี้พอพอไหวไหมครับ

คือของใหม่เนี่ยคงไม่กล้า
คือถ้าหัวหน้าหน่วยมันไม่ทำเนี่ย

อาจจะมีเล็กที่นิดหน่อยแต่ก็ไม่กล้าไง
อย่าลืมว่าหัวหน้าคนเดียวเนี่ย

เพราะมันมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าองค์ประกอบ
แต่เจ้าที่พิทักษ์ป่าก็ดูทิศทาง
ถ้าเจ้านายไม่ทำเด็กมันก็ไม่กล้า
มันจะเปลี่ยนเส้นทางหมดคน
มาติดต่อทัวร์เธอเธอพอเปลี่ยนหัวหน้าทีม
เนี่ยเขาก็คิดว่าคงไม่สะดวกเหมือนเก่าแล้วล่ะ
แล้วก็จะเข้าระบบมากขึ้น

และอธิบดีมารักษาการเนี่ยยิ่งไม่กล้าใหญ่
คือขออย่างเดียวอย่าให้ผู้บังคับบัญชาที่เหนืออธิบดีและนักการเมืองเข้ามาวุ่นวายแต่งตั้งยกย้ายไง
ในเมื่อเรามั่นใจผู้คับบัญชาธิบดีมาแล้วที่ว่าเป็นคนดีแล้วก็ปล่อยเขาแต่งตั้งโยกย้าย

พวกอีแอบเนี่ยแอบสั่งการแอบบอกแอบโน่นแอบนี่เนี่ยยังยังยังมีอยู่ไหมยังมี
แต่ว่าเป็นเรื่องของเขาผมไม่ยุ่งไม่ได้
คือประวัติระดับเก้าเนี่ยมันทันผมหมด
เนี่ย ปีเก้าประวัติที่โตข้าราชการมายังไงยังไงยังไงเนี่ยมัน
แต่บางคนที่ผมเคยพูดไว้นะเขาก็เอาออกจากกรมไปเลยไปเก็บเงินอีกสำนักอยู่สำ
ไปเก็บเงินที่สำนักหนึ่งอะไรเนี่ยไปเก็บอุทยานเขาย้ายออกจากจากกรมไปแล้ว คุณชัยวัฒน์คุณคุณชัยวัฒน์มาเป็น
เป็นยังไง คือเขาเรียกเกลือจิ้ม
หลังเสือแล้วไง เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่คุณชัยวัฒน์จะไปเก็บสวยตามอุทยานต่าง
เพราะฉะนั้นมันจะเข้ารูปเข้ารอยอธิบดีก็ไม่กล้า อืม ใช่ไหมใครจะไปกล้าหรอก
เหมือนเอายามาตั้งหน้าบ้านหมดอุทยานน่ะ ต่อไปนี้เป็นแต่เรื่องทำงานนานแหละ อืม
เพราะคุณชัยวัดจะไปกล้ายังไงแล้วประวัติเขาก็ไม่ค่อยมีอย่างนี้เรื่องอย่างนี้ด้วย
ของคนทำงาน อืม อืม ตัวประหลัด backup ให้คุณชัยวัฒน์ได้ไหมเท่าที่ดูทิศทาง
คือประหลัดเองเนี่ยถ้าพูดจริงๆอำนาจมันเป็นอำนาจประหลัดการโยกย้ายแต่การเมืองมาแล้วเนี่ย
ทุกอย่างมันอยู่ใต้อำนาจการเมืองทั้งหมดเขาก็สั่งปากเปล่าทั้งนั้นอืม
เอาไอ้กอไปลงนี่เฮ้ยไอ้กอไปลงหน่วยนี้เฮ้ยกอเป็นพนักงานขับรถที่หน่วยนี้
เฮ้ยย้ายพนักงานขับรถมาที่นี่คือมันปากเปล่าหมดถึงลึกข้างล่างรากย่าง
แต่ในแง่กฎหมายไม่มีอำนาจ คนเป็นรัฐมนตรีมาสั่งโยกย้ายหัวหน้าหน่วยอะไรยังไม่ได้
เราไม่มีอำนาจมีเฉพาะระดับสิบแต่
ของจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นมันลึกลึกขึ้นอยู่
จิตใจของลำตีแต่ละคนที่มาบริหารว่าขนาดไหนยังไง
คนรอบข้างที่ตั้งมาไปที่ปรึกษามั่งตั้งนู่นมั่งนี่มั่งเนี่ย
พวกนี้ก็มาจากไหนมาจากชาวบ้านพ่อค้ามั่งอะไรมั่งอืม
เข้ามาก็คือเขิม
นี่ถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะผมว่าสังคมไทยไม่รู้หรอก
ว่าภายใต้ร่มเงาของกรมอุทยานเนี่ยโอ้โหมันมีผลประโยชน์เยอะ
มันมีเรื่องลึกลับซับซ้อนเยอะมันมีอะไรเยอะ
คนนึกไม่ถึงนะคุณดำรง ผมก็คาดไม่ถึงเช่นไปปล่อยข่าว
มีการหกร้อยล้านเนี่ยผมตกตะลึงนะผมบอกเป็นไปได้ยังไง
ว่าเพิ่งประมูลเงินหกร้อยล้านเป็นอธิบดีเลยเนี่ยเออ
แต่ฟังน่ะเข้าชักหนาหูขึ้นทั้งหนาหูเอ๊ะมันจะจริงหรือไงวะเนี่ยอืม
ไปในสะพงสภาฟังพูดฟังนี่ฟังนู่นฟังนี่เอ๊ะมันยังถามเด็กเด็ก
เราเองเราไม่ค่อยเชื่อเรื่องอย่างนี้ไงแต่เด็กมันบอกว่าจริง
เราก็เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย รุ่นคุณดำรงรุ่นผม
รุ่นคุณดำรงรุ่นผมเนี่ยได้ยินว่ายี่สิบ สามสิบล้านห้าสิบล้าน
เราว่าหนักแล้วนะ ยุคผมไม่มีใครเป็นอธิบดีไม่มีหรอกอืม
ที่ไปเสียเงินเสียทองอะ มันเพิ่งมามียุคการมงการเมือง
ไปปล่อยแต่จริงไม่จริงไม่รู้แต่ปล่อยข่าวอย่างนี้นะอืม
แต่ถ้าเก็บเงินเก็บทองอย่างนี้โอ้โหสภาพอย่างนี้
ดูที่เฉลี่ยออกมาเป็นเงินเท่าไหร่ ครับมีอะไรอีกที่คุณดำรงตั้ง
ก็สังเกตเข้าไปในกรมอุทยานที่อยากบอกให้ประชาชนรู้
คือตอนนี้นะฮะบางสำนักอุทยานแห่งชาติเนี่ย
มันเป็นเรื่องวิชาการคือกรมป่าไม้มันมีสองอัน
นักวิชาการกับเจ้าพนักงาน อืม
สายหนึ่งจบนักเรียนป่าไม้ไทยอีกสายจบคณะวารศาสตร์
มันมีเฉพาะเรื่องบางราวที่ต้องเป็นสายนักวิชาการ
สำนักวิจัย สำนักสัตว์ป่าสำนักอุทยานสำนักต้นน้ำ
อย่างเงี้ยมันต้องคนมีประสบการณ์ภาษาอังกฤษ
ทำงานวิจงวิจัยมันองค์ประกอบ อืม
ใช่คุณไปเอาที่ใครมาไม่รู้จักพนักงานมาที่ไหน
ไม่เคยประสบการณ์ไม่เคยอยู่มึงเอามาเป็น
ก็มันเกิดจากการตอนตั้งที่แล้วเนี่ย อืมอืม

แต่ยังมีหลงเหลืออยู่แต่ผมไม่ว่าก็ดูเขาต่อไปก็แล้ว
ครับเรื่องคดีของอดีตอธิบดีโอ้ยตอนหลังมีคนก็คุยกับผมเยอะนะ
บอกคุณสุภาพระวังนะ คดีมันจะพลิกเอานะ
แล้วเขาบอกว่าผู้การปปปเนี่ย
กำลังอาจจะถูกฟ้องกลับนะ เท่าที่คุณดำรงได้ยินมาเป็นยังไง
คือเรื่องนี้ทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์ฟ้องเฟ้ง
แต่ผมเชื่อว่าทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะไอ้หลักฐานมันชัดเจน
เขาไม่ใช่ไปจับลมแรงมาเงินใครก็ไม่รู้
ฟ้องได้ทุกคนแต่สารจะรับหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
และที่ว่าเงินที่มาเนี่ยเป็นค่าเช่าพระ
เป็นค่าโน่นค่านี่เนี่ยพอถูไถไปได้ไหม
แล้วองค์ประกอบมันไม่ให้แล้วคุณจะมาเช่าพระเช่าเพออะไร
เช่าพระเขามีระเบียบกฎเกณฑ์กฎิกาโอนเงินเข้าบัญชีอันนู้นนี้นี้
แล้วคุณบอกแสนบาทแต่เช่าพระพระองค์ละหมื่นห้าอ่า
แสนบาทมันลงตัวไหมล่ะพระหกองค์ครึ่งเนี่ยมันมัน

เอาเป็นว่าคุณดำรงยังยังไม่เป็นห่วงถึงขนาดว่า
คดีจะพลิกคดีจะล้มจะอะไรต่ออะไรไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ไม่พลิกแล้วฮะไปตามขั้นตอน

เอาล่ะวันนี้ก็ตรวจสอบกันหน่อยเพราะว่าคนเป็นห่วงเรื่องนี้เยอะ
ผมก็ไม่รู้จะถามใครถ้าไม่ถามคุณดำรง

ขอบคุณครับนี่คือเรื่องในกรมอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อเนื่องนะฮะ